เมื่อวานนี้มีภิกษุนีรูปหนึ่งอัดคลิปแล้วก็ร้องไปถึงนายรัฐมนตรีเลยนะฮะ
บอกให้นายกเนี่ยช่วยจัดการหน่อยเถอะมีรถสูบซ่วมในพื้นที่
คือไป ได้สิ่งปฏิกูอะไรต่างนานามาเนี่ย
เอามาปล่อยทิ้งที่ทุ่งนาใกล้กับสำนักปฏิบัติธรรม
แล้วมันส่งกลิ่นเหม็นไปหมดไหนจะไหลลงไปที่แม่น้ำลำคลอง

เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาบันทึกกันไว้นะครับ
มาเทขี้ใส่แล้วก็เหม็นคลุ้งทั่ววัดเลยนะคะ

แล้ว ดูนะคะ มาเทขี้ใส่หัววัด
นี่อันนี้ช่วงเกิดเหตุนะฮะรถสูบซ่วม
เอาสิ่งปฏิกูลมาทิ้งที่ทุ่งนา
อยู่ข้างสำนักปฏิบัติธรรมนานาชาติ
มหาประชาบดีภิกษุนีอาราม
อยู่บ้านหนองบัวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ

แล้วบอกเรื่องนี้ต้องถึงนายกลุงตู่
นายกตู่ช่วยด้วย บอกว่ารถสูบซ่วมแบบนี้
คันนี้ทำเป็นประจำทำทุกวันเป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ญาติโยมก็ทนไม่ไหวกลิ่นเหม็นรุนแรงมาก
แล้วมันไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองด้วยนะ

กลิ่นมันรุนแรงขึ้นทุกวัน
เราไม่สามารถที่จะ ฟ้องหรือบอกกล่าวกับใครได้เลย
เพราะเป็นที่นาของผู้ใหญ่บ้าน
เราจึงขอความเมตตาต่อท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา

ความเมตตา ในผู้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่นี้

เดือดร้อนด้วยกลิ่นอุจจาระนี้อย่างรุนแรง
ล่าสุดนายกอบตในพื้นที่

นายกอบตโศกนกเต็นนะครับ

หยุดมาทำแบบนี้ไม่ได้

เขามีที่ที่ให้เอาสิ่งปฏิกูล
เนี่ยเอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอยู่แล้ว

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ดินที่นาตรงนั้นเนี่ย

ที่เป็นพ่อตาของผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน

แบ่งบริจาคให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมสามไร่

ที่เอาอุจจาระมาเทลงดินเนี่ย

ขอยืนยันว่าไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล

ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าแหมทำไมต้องเอาเรื่องไปโพสต์
ทำไมต้องถึงนายกลุงตู่มาคุยกันดีก็ได้

มันลงแม่น้ำลำคลองแถวนั้น

ค่ะนี่นะฮะเดี๋ยวฟัง
ผู้ที่ติดตามพิสุนีในคลิป แล้วเป็นโยมอุปถากของสำนักสงฆ์ตรงนี้หน่อยนะครับ

ลังกาประมาณปีห้าเจ็ดหรือห้าแปดนี่แหละค่ะ

เพราะไปไปบวชกับคณะอภิธรรมจตุปริสาของอาจารย์สุชาติ

ตอนนั้นไปบวชภิกษุณีสามสิบกว่ารูป
คืออันนี้ลูกศิษย์เขาออกมาชี้แจงว่าพิสุนีเนี่ยบวชถูกต้องอะไรจริง
เพราะว่าหลังจากมีคลิปเนี่ยทีนี้มันมีประเด็นต่อเนื่องตามมาเลยนะ

คือคนก็มาตรวจสอบว่าสำนักปฏิบัติธรรมตั้งถูกต้องไหม
ภิกษุนีบวชถูกต้องยังไงหรือเปล่า
ส่วน เรื่องของเนี่ยฮะอุจจาระที่ไหลลงสู่คลองแล้วเป็นแก้มลิงอะไร
แล้วเข้ามาสถานปฏิบัติธรรมไปที่บ้านชาวบ้านหรือเปล่า
หรืออะไรพวกนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยทาง คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็พูดอยู่นะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะที่เป็นเจ้าของที่นะครับ
เป็นดินล้วนดิน ซุยดินให้มันงามเนี่ยนะครับ เออมันจะไม่ได้เปลืองปุ๋ยหลาย เออ นี่ละแล้วมาใส่ เออ เออ อันตัวนี้เอามาเพื่อเป็นปุ๋ยสีดอกทิม กับทิมพอด อ๋อ ครับ ผู้ ใดก็รู้ว่าสุดยอด ปุ๋ยแล้ว ครับ อืมอืมของพ่อก็คือไปไปจ้าง เขามาถิ่มอยู่นี่ เพื่อเป็นปุ๋ยแม่นบ่ครับอ๋อ
ปลูกแล้วก็สิเศร้าเดี๋ยวไถพ่นพ่นอีกวันนี้ก็เศร้าแล้ว พอได้คุยกับทาง

ขณะเดียวกันท่านนายกวันนี้นักข่าวก็ ไม่ทันได้สอบถามนะฮะ

แต่ว่าเรื่องนี้ครับอันนี้ท่านนายกนะครับท่านผู้ชมครับที่ธรรมเนียบนะฮะ
แต่เรื่องนี้เมื่อช่วงเย็นล่าสุดเนี่ยตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

พบว่า ถูกไถกลบไปเรียบร้อยแล้ว
สิ่งปฏิกูลต่างที่ถูกเทอยู่ที่ทุ่งนาตรงนี้
แต่ที่นั่นเนี่ยแถวนั้นเนี่ยแถวแปลงทางเข้าสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
มันมีน้ำสีขุ่นเข้มเนี่ยมันยังขังอยู่
ไม่รู้ว่ามันไหลลงมาปนอยู่หรือเปล่า
ซึ่งมันส่งกลิ่นเหม็นด้วยตรงพื้นที่นาเขาก็ไถกลบได้
แต่ที่ลงน้ำไปแล้วเนี่ยอันนี้บกปทศบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่า

เอาละเจ้าของที่นาบอกก็จ้างมาเอง
ต้องการที่จะเตรียมแบบปลูกย่าขายต้องการแบบป๋งปุ๋ยในพื้นที่
แต่มันถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่ามาเทกันได้ง่ายแบบนี้หรือเปล่า

เดี๋ยวทางสำนักพุทธที่ขอนแก่นก็จะตรวจสอบต่อไปนะครับ
มันก็เป็นการอยู่ร่วมกันในพื้นที่นะคะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย